อยู่กับผมทัศนัยโค้ทองพร้อมกับทีมงานครับ
คุณผู้ชมครับเราจะผ่านพ้นปีเก่าไปเนี่ย
วันนี้ผมมีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชม
ว่า เจ็ด วิธีคิดที่แตกต่างกันระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ย
ทำไมเขาถึงคิดแตกต่างกันแล้วคนรวยคิดอย่างไรเขาถึงรวยครับ
วันนี้นำมาฝากกันหน่อยปีหน้าจะได้รวยไปพร้อมกันครับ
แน่นอนคนที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้ก็ต้องเป็นขาประจำของเราครับ

ท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ

เรื่องส่งท้ายปีน่าสนใจมาก

ที่คิดระหว่างคนรวยกับคนจนมันต่างกันยังไงฮะ

คือยุคนี้เป็นยุคที่สร้างตัวง่ายสุดแล้วนะคุณก๊อฟ

เขาจัดอันดับเศรษฐีมาเดี๋ยวนี้เศรษฐีสร้างตัวเอง เจ็ด ใน สิบ คนของเศรษฐีรวยที่สุดในโลกอะ

ก็จะมีการออกมารีพอร์ตกันเป็นประจำเนอะ
ใช่แต่เมืองไทยยังไม่เป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยว

นะครับ เราไปดูวิธีคิดกันก่อนมันมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับได้ครับครับ
ข้อที่หนึ่งข้อแตกต่างระหว่างคนรวยคนจนที่คิดแตกต่างกันเนี่ย อืม
คนรวยเนี่ยเขาจะคิดใหญ่ ส่วนคนจนคิดเล็ก

เดี๋ยวขยายความนิดนึงมันพูดอย่างนี้พูดกันเยอะนะครับ
แต่ประเด็นคือเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆหมุดหุ้นอย่างเงี้ย
ถ้าตลาดหุ้นเนี่ยสังเกตไหมว่าหุ้นมันขึ้นลงตลอดเวลาเลย
คนที่เข้าตลาดหุ้นทุกคนเข้ามาแล้วบอกโอ้เข้ามาอยากรวยเร็ว

สมมุติเข้ามาซื้อหุ้น สิบ บาทขึ้นไป สิบเอ็ด บาทได้ สิบเปอร์เซ็นต์ก็

ไม่รวยไง เพราะ
พอขาย สิบเอ็ด บาทเดี๋ยวมันขึ้นไป ยี่สิบ บาทคราวนี้แล้วตามไม่ทันแล้ว
ถูกไหมเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่าอย่างหุ้นหนึ่ง
แต่ปี สองพันแปด ถึงปัจจุบันเนี่ยแปดปีเนี่ย
มันขึ้นมาแล้วตอนนี้ สี่สิบ กว่าเท่า สี่สิบ กว่าเท่า

แต่เชื่อเหลือเกินว่ามีคนขายตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ผมว่าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็ขายไปแล้ว
ถือไม่ถึงหรอกไอ้สี่สิบเท่าเนี่ย

คนที่คนที่สามารถถือได้ถึงสี่สิบเท่าเนี่ย
แปลว่าเขาไม่ได้คิดจะขายอยู่แล้ว

พอมองภาพใหญ่เป็นเนี่ยมันมันถือได้จนจบไง นะครับ อืม

เขาเห็นสี่สิบเท่ามากกว่าคนเห็นสิบเท่า

เพราะอย่างถามว่าคุณเป็นเจ้าของสนามบินเนี่ย
เมื่อไหร่คนจะมาท่องเที่ยวประเทศไทยน้อยลง

ใช่ ตอนนี้จะสร้างอีกสนามบินแล้วไง
ถ้าเราถามว่าเมื่อไหร่มาหยุดขยาย

แค่เรายังไม่เห็นว่าเฮ้ยมันคน

อันนี้คือวิธีคิดของคนที่รวยคนคิดใหญ่

ฉันสามารถคุมชะตาชีวิตของตัวเอง

แต่ก่อนก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องไปดูหมอ

โอ้โหผมแทบตายเลยคือ

ถ้าเขาบอกคุณเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง
แล้วก็คิดตลอดว่าอ้าวดวงซวยแล้ว

เดี๋ยวคุณจะสวยเพราะคุณจะมองหาแต่สิ่งสวย

เออเนี่ยซวยจริง ปีนี้ซวยนี่ก็ซวยซวยซวย

ให้เราเป็นคนกำหนดตัวเองยังไงได้บ้าง

เราจะมองแต่สิ่งแย่แต่ถ้าเราบอกอืม
เรากำหนดชีวิตตัวเองเนี่ยเราเรามองหา
แต่สิ่งที่มันเป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ดีไง

สมมุติคุณเอาเปรียบเทียบง่าย
การลดน้ำหนักอย่างเงี้ย ถามว่า คนบางคนก็แบบโอ้โหนี่ ครับ

ถามว่าเฮ้ยมันแค่นี้เองแต่หลายคนบอกโอ้โหผมเกิดมาอ้วน
กฎหมายอ้วนก็ผอมได้ ถูกไหมรวยจนก็เหมือนกัน

ข้อที่สามเนี่ยคนรวยจะมองทุกอย่างเป็นโอกาส
ส่วนคนจนจะมองทุกอย่างเป็นอุปสรรค อืม
สมมุติโจทย์เดียวกันเนี่ยโจทย์โจทย์เดียวกันมาเห็นเลยเนี่ยว่าวันนี้จริงๆตลาดหุ้นชัด

ปิดสนามบินมีแต่คนขายหุ้นสนามบินถูกปะ เอา ครับ

อืม เหมือนที่บอกอย่างปตทสองปีที่แล้ววันนี้ขึ้นมาหนุนเป็นเป็น เด้งแล้วนะครับ ครับ
ตอนน้ำมันแย่มีแต่มีแต่พูดง่ายทุกคนขายหมด ครับ
ถ้าคุณมองเป็นโอกาสคุณซื้อเนี่ยคุณรวยได้

คนรวยจะเลือกรับเงินตามผลงาน
แต่ส่วนแต่คนจนจะเลือกรับเงินตามเวลาที่ทำ มันต้อง อ่า อ๋อก็ จริงอะ
ต้องถามก่อนว่าวันนี้เราเราขายอะไรอยู่เพราะเวลาเรามีจำกัด
ถ้ายังขายเวลาอยู่เราไม่รวย
เราต้องวางโจทย์ให้ได้ว่าเฮ้ยเราจะขายผลงานยังไง
จริงตำแหน่งลูกจ้างง่ายสุดอย่างเซลล์ก็ขายผลงาน

แต่คนจนจะสนใจรายได้จากการทำงาน
อย่างแรกทุกคนได้เงินเดือนอยู่แล้วนะครับในตอนแรก
แต่เงินเดือนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน
เช่นเปลี่ยนเป็นหุ้นเปลี่ยนเป็นที่ดินเปลี่ยนเป็นสิ่งอะไร

สิ่งที่เพิ่มเป็น สิบ เท่าร้อยเท่าขึ้นมาได้

ถูกต้องฮะ ข้อที่ หกครับ อ่าข้อ ที่หก ข้อที่หกนะครับ
คนรวยจะเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา อืม
ส่วนคนจนจะบอกว่าผมผมแค่นี้ความสามารถผมมีแค่นี้

โอ้โหปิดท้ายปีนะครับ
คนรวยเนี่ยทำงานเพราะรักเป็นปัจจัยหลัก

ไม่แต่ว่าถามว่าทุกคนเริ่มต้นก็ต้องทำงานเพราะเงินก่อน

ใช่แต่ทำมันต้องวางเป้าไงอย่าง
อย่างคนที่ทำงานเพราะรักมันไม่ใช่งานแรกสมัครแล้วรักเลยไง ครับ
มันต้องวางเป้าก่อนว่าจะไปที่งานที่รักเนี่ย
งานที่เราอยากจะได้เนี่ยมันต้องมีทักษะอะไรบ้าง
เราก็ปูทักษะเราให้ไปถึงตรงนั้น
แล้วเดี๋ยวงานนั้นมันจะมาหาเราเอง

สรุปเลยฮะเจ็ดข้อนี้ถ้าทำได้รวยใช่ไหมครับ
ใช่ ปีหน้าโอกาสมาแล้ว สองพันสิบแปด ปีแห่งสุดยอด bubble

ผมว่ามันมันขึ้นคือมันไปต่ออยู่แล้วแหละ
แล้วมัน bubble มหาศาลด้วยผมว่ามันเข้าสู่ bubble
ก็คือยุคฟองสบู่แล้วโอกาสมีอยู่แล้วไง
ครับ เออแล้วมันเปิดเฉพาะคนที่รู้เรื่อง

คุณผู้ชมเรานำมาฝากแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
ทุกวันศุกร์กับคำแนะนำที่คุณแพทย์นำมาฝาก

แล้วปีหน้ามาดูกันว่าเราจะรวยหรือเปล่าจากเรื่องของการลงทุนในหุ้นต่างนะครับวันนี้ต้อง
ขอบคุณครับคุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ที่มาให้คำแนะนำในช่วงส่งท้ายปีเก่าแบบนี้นะครับ